หลายหน่วยงานลงพื้นที่ไปปฏิบัติอีกหนึ่งหน่วยงานที่ตอนนี้เนี่ย
ชาวเน็ตเขาขนานนามว่าเป็นฮีโร่จริงแล้วทุกคนเป็นฮีโร่นะฮะ
แต่ว่าคนที่ทำงานเสี่ยงที่สุดก็น่าจะเป็นหน่วยซิล
หรือหน่วยมนุษย์กบของทหารเรือ หลายคนบอกว่าอยากทำความรู้จัก
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นค่ะ
ไปแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่กำลังพลจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือหน่วยซิลหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อมนุษย์กบ
จากฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เข้าร่วมภารกิจค้นหาผู้ช่วยโค้ชและนักฟุตบอลเยาวชน
ทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิต ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จังหวัดเชียงราย ภารกิจนี้ถือว่ามีความท้าทายและค่อนข้างเสี่ยง
ปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้
ข้อจำกัดทางธรรมชาติภายในถ้ำที่มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตาน้ำภายในถ้ำก็ไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย
อีกทั้งดินโครนและความมืดก็สร้างอุปสรรคให้กับภารกิจนี้เป็นอย่างมาก
และอีกหนึ่งความกดดันสำคัญคือความหวังจากครอบครัวของเด็ก
และคนไทยทั้งประเทศที่พวกเขาต้องแบกรับเอาไว้
ท่ามกลางการทำงานที่ต้องแข่งกับเวลา
เพราะทุกวินาทีคือความเป็นความตายคือวินาทีแห่งชีวิตของเด็ก
ที่ก็คงเฝ้ารอให้วีรบุรุษอย่างพวกเขาเข้าไปช่วยเหลือเช่นกัน
กว่าจะเป็นหน่วยซิลต้องผ่านหลักสูตรที่แสนโหดมากมาย
เพราะพวกเขาต้องปฏิบัติการได้ทั้งในทะเลบนบกและทางอากาศ
มีหัวใจหลักคือกำลังรบขนาดเล็ก
ปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพและไม่ให้ข้าศึกรู้ตัว
ภารกิจหลักของหน่วยซิลก็มีหลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการก่อการร้ายสากล
การปฏิบัติการด้านจิตวิทยาดำเนินการทางด้านข่าวลับ
ก่อวินาศกรรมเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางเรือ

ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล
รวมไปถึงภารกิจพิเศษอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย
ด้วยภารกิจที่หนักหนากว่าหน่วยอื่น
แน่นอนว่าคนที่จะเข้ามาเป็นหน่วยซิลได้
จะต้องผ่านการฝึกฝนที่หนักหน่วงเช่นกัน
หลักสูตรการฝึกจะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ดถึงแปด เดือน
หลักสูตรนี้ต้องแลกกับชีวิตของนักรบผู้กล้า
อย่างสัปดาห์นรก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ที่ไม่มีการหยุดพัก
และในช่วงชีวิตที่รับราชการในหน่วยงานนี้
ยังต้องฝึกรักษามาตรฐานในภารกิจพิเศษต่างๆ
ซิลจึงได้ชื่อว่าเป็นหน่วยที่ได้รับการฝึกหนักที่สุด
ในบรรดาหน่วยรบพิเศษของทุกเหล่าทัพ
สัญลักษณ์ของหน่วยซิลยังสื่อถึงศักยภาพที่ผ่านการฝึกอย่างหนัก
ฉลามหมายถึงเจ้าแห่งท้องทะเล
คลื่นสื่อถึงความน่ากลัวของท้องทะเลหรืออุปสรรค
สมอเรือสื่อตรงถึงความเป็นทหารเรือ
และทงชาติหมายถึงการยอมพลีชีพ
เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
กฎสำคัญของนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ครอบคลุมทั้งจิตใจเข้มแข็ง
กล้าเผชิญหน้าต่อปัญหาต่าง
ตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดรวดเร็วแม่นยำถูกต้อง

และมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

ที่ส่งกำลังเข้าไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงแล้ว

ก็ส่งกองพันปฏิบัติการพิเศษ สิบห้า นาย

สังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
เสริมภารกิจค้นหารอบนอกและด้านบนตัวถ้ำ
ขณะนี้หน่วยซิลมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด สี่สิบสอง นาย

และมีรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่งนาย

แต่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่อง

ต้องนำเด็กออกมาจากถ้ำให้ได้
เพื่อกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่พวกเขาอีกครั้ง
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน